ต่อกันที่เรื่องของความแปรปวนของสภาพอากาศกันบ้าง
วันนี้คงเป็นวันบรรทาที่ร้อนนิดนึงนะฮะ
แต่ว่าเดินจับมือคนรักคงจะอุ่นขึ้นได้บ้าง

ติดตามเรื่องของสภาพอากาศกันบ้างคุณผู้ชมครับ
เรื่องของการแปรปวนของสภาพอากาศระยะนี้ในเมืองไทย
หลายคนก็มีความกังวลว่าเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่
แต่ว่าบางฝ่ายนั้นมีการนำหลายประเด็นมาขมวดรวมกันนะครับ
อย่างเช่นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนตัวของน้ำในมหาสมุทรว่า
เรื่องนี้ไปเกี่ยวข้องกับการแปรปวนของสภาพอากาศในเมืองไทยมากน้อยแค่ไหน
กลายเป็นความกังวลว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงและส่งผลกระทบกับวิถีชีวิตของประชาชนหรือไม่
โดยเฉพาะเรื่องของคลื่นที่ซัดเข้าฝั่งอย่างแรงทางภาคใต้แล้วก็อีกหลายประการ
รวมทั้งเรื่องของอากาศที่แปรปวนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวแบบนี้นะครับ
ติดตามข้อเท็จจริงทั้งหมดในจับตาเตือนภัยวันนี้ครับ
นับสนุนโดย อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คุณผู้ชมครับในห้วงมหาสมุทรขนาดใหญ่บนโลกของเราใบนี้นั้นมีสายพานสายพานหนึ่งนะครับ
ทำหน้าที่ในการลำเลียงกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นไปตามจุด

สายพานดังกล่าวนี้มีชื่อว่าสายพานขนาดยักษ์แห่งมหาสมุทรนั่นเองนะครับ
นี่แหละครับคือรูปร่างหน้าตาของสายพานดังกล่าวนะครับ
โดยสายพานดังกล่าวนี้เองเนี่ยนะครับทำหน้าที่ในการลำเลียงความร้อนจากดวงอาทิตย์
รวมไปถึงความเค็มของเกลือในมหาสมุทรส่งไปยังจุดต่างๆในบริเวณมหาสมุทรทั่วทุกมุมโลกนะครับ
กล่าวได้ว่าการเคลื่อนที่ของสายพานนี่เองถูกขับเคลื่อนด้วยความร้อนรวมถึงความเค็มของเกลือนั่นเองครับ
เมื่อการไหลเวียนดังกล่าวเป็นไปอย่างปกติก็จะทำให้สภาพอากาศโลกนั้นอยู่ในสภาวะปกตินะครับ
แต่ถ้าเมื่อใดก็ตาม สายพานดังกล่าวนี้เกิดการชะงักงานเกิดขึ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับโลกของเราใบนี้ก็คือความแปรปรวนของลักษณะอากาศอย่างหนักนั่นเองนะครับ
เนื่องมาจากความแปรปวนของสภาพอากาศทั่วทุกมุมโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันและต่อเนื่อง
และดูเหมือนว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนั้น นับวันจะยิ่งทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น อันนำมาซึ่งความสูญเสียที่มีแนวโน้มว่าจะขยายตัวเป็นวงกว้าง
แม้แต่ในเมืองไทยของเราเอง หลายคนตั้งคำถามว่าการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนั้นจะส่งผลต่อเมืองไทยของเราหรือไม่
โดยที่ปกติเนี่ยน้ำทางบริเวณนี้เนี่ยจะ เย็นจัดนะคะแล้วก็เค็มจัดด้วย
ฉะนั้นมันก็จะจมลงไปทางด้านใต้นะคะ แล้วก็เนื่องจากว่ามันหนักกว่าเนี่ยมันจะอยู่ด้านล่างแล้วก็ไหล ไปที่อื่นๆนะคะ
ส่วนด้านบนเนี่ยมันจะเป็นน้ำที่อุณหภูมิสูงนะคะ ฉะนั้นความหนาแน่นก็จะต่ำ มันก็จะเคลื่อนที่เข้าไปแทนที่น้ำที่ไหลออกไปนะคะ
ทีนี้ถ้าตัวกระแสน้ำตัวนี้เนี่ยเกิดมีการชะงักหรือไหลเวียนช้าลงนะคะผลที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะส่งผลให้การพาเอาความร้อนขึ้นไปทางด้านซีกโลกทางด้านบนเนี่ยนะคะเกิดได้ช้าลง
ถ้าเราดูจากรูปนี้เราจะเห็นได้ว่าในละติจูดเดียวกันเนี่ยนะคะฝั่งด้านนี้ซึ่งไม่ได้รับอิทธิพลของน้ำอุ่นเนี่ยสภาพภูมิอากาศเขาจะค่อนข้างหนาวเย็นนะคะโดยธรรมชาติแล้วก็ฝั่งนี้ที่ได้รับอิทธิพลของกระแสน้ำที่อุ่นเนี่ยนะคะมันก็จะมีสภาพอบอุ่นนะคะ
ไม่มีสภาวะอบอุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
การไหลช้าลงเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้
ถ้าอุณหภูมิของโลกเนี่ยอุ่นขึ้นนะคะ
มันก็จะทำให้น้ำแข็งบริเวณขั้วโลกเนี่ย

ซึ่งก็จะทำให้ความหนาแน่นลดลงนะคะ
นั้นก็ทำให้การจมตัวเนี่ย
เกิดขึ้นได้น้อยลงนะคะ
นั้นกระแสน้ำที่จะไหลลงมาทางด้านล่างเนี่ย
ฉะนั้นน้ำที่จะเข้าไปแทนที่ก็ก็ลดลงด้วยนะคะ

ถ้าพูดถึงผลกระทบไม่น่าจะเด่นชัดนะคะ
เนื่องจากว่าไอ้ การเปลี่ยนแปลงของกระแสน้ำเนี่ยมัน
มันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ระยะค่อนข้างยาวนะคะ

ทีนี้ถ้าสำหรับความแปรปรวนของอากาศในบ้านเราเนี่ย
ตัวที่จะมีผลกระทบมากกว่าเนี่ยน่าจะเป็นปรากฏการณ์ระยะสั้นนะคะอย่าง
โดยเฉพาะอย่างเช่นเอลนีโญลานิญญา
ซึ่งเราจะเห็นเรื่องของความแปรปรวนที่มันชัดเจนกว่า
แล้วก็ ส่งผลกับความแปรปรวนระหว่างปีได้ชัดเจนกว่าค่ะ
ถึงแม้ว่าตอนนี้ปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นจะยังไม่ส่งผลกระทบต่อเมืองไทยของเราโดยตรง
แต่ความแปรปรวนที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนี้เอง
กำลังชี้ให้เห็นว่าโลกของเรานั้นกำลังอยู่ในห่วงเวลาแห่งการทวงคืนความสมดุล
แน่นอนว่าอาจจะนำมาซึ่งความสูญเสียที่มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นความรู้และการเตรียมพร้อมรับมือถือว่าเป็นสิ่งสำคัญและจำเป็นที่จะช่วยลดความสูญเสียให้ได้มากที่สุด
เพราะว่าภัยเหล่านี้นั้นอาจจะกลายเป็นภัยที่อยู่ใกล้ตัวกว่าที่คุณคิด